ก็หลายคนรู้ดีว่าเขาทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมนะ
มาหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็ยังมีอีกหลายโปรเจกต์เลย

ใช่นะในการแบบว่าผลักดันให้คนรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ
ล่าสุดค่ะเพิ่งได้รับรางวัลบุคคลที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์
ซึ่งเจ้าตัวนั้นยอมรับเลยนะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก
ส่วนเรื่องหัวใจเช็คกันสักหน่อยนะคะกับสาวนอกวงการ
ย้ำพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีค่ะ
ทั้งเขาและทั้งผมก็ให้ความสำคัญกับงาน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วทำงานหนักแค่ไหน
ก็ต้องมีเวลาให้กับครอบครัวให้กับแฟนให้กับเพื่อน
เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญอยู่แล้ว
แล้วเราก็พัฒนามันไปเรื่อยในสปีดที่ช้าที่สุด
เท่าที่เคยเท่าที่เคยเคยเคยสปีดมาด้วยระยะเวลาหลายๆอย่างด้วย
แล้วก็ด้วยหน้าที่การงานของผม
ถ้าไม่เข้าใจก็คงไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้ครับ
มันก็ต้องมีการแอบคิดบ้างแหละ
เพราะว่า มันก็ไม่รู้อะเราเราก็ก็
สิ่งที่มีมันดีอยู่เอาเป็นว่าสิ่งที่มีมันดีอยู่

แหมเรื่องความรักนี่ประหยัดคำพูดซะเหลือเกินนะคะ

ใช่ก็น่าจะชอบแบบแนวศิลปะอาร์ตเหมือนกันนะคะ
ก็ขอให้ความรักครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ